คุณผู้ชมครับผมพาคุณผู้ชมไปย้อนดูบรรยากาศของงานลอยกระทงเมื่อค่ำคืนนี้นะครับ
หลายพื้นที่หลายจังหวัดจัดงานกันแบบเรียบง่ายแล้วก็งดงามรื่นเริง
แต่ก็สวยงามไปด้วยประเพณีและก็วัฒนธรรมและกระทงที่ใช้วัสดุจากธรรมชาติ
ไล่เรียงดูจังหวัดต่างกันนะครับเมื่อคืนนี้ไปที่ท่าน้ำนนนะครับ
ซึ่งนายนิสิตจันสมวงผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีพร้อมด้วยหน่วยงานต่างๆในจังหวัด
แล้วก็ประชาชนร่วมใจกันจุดเทียนแสดงความอาลัย
ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
มีการแสดงดนตรีบทเพลงพระราชนิพนธ์การฉายภาพพระราชกรณียกิจ
การแปลอักษรภาพ และก็การยืนสงบนิ่งเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาที
นี่ถ่ายจากมุมบนแบบนี้สวยงามมาก
มีผู้ร่วมงานจำนวนมากนะคะและท่าน้ำนนท์นี่ก็คือวิวสวย
เพราะว่าเขาอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ใช่นะครับ
แล้วก็มีการแปลอักษรที่งดงามเมื่อ กี้เลขเก้าไทยในหัวใจเนี่ยนะครับ ค่ะ
จากนั้นนะครับก็ได้ร่วมกันลอยกระทงริมแม่น้ำเจ้าพระยา
เพื่อร่วมสืบสารวัฒนธรรมประเพณีอันงดงามของไทยครับ
ไปดูบรรยากาศที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย
ตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยกันบ้างนะครับ
ซึ่งเป็นงานลอยกระทงจุดตะคันหลอมดวงใจน้อมอาลัยพระภูมิพลนะครับ
ก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเข้าเที่ยวชมงานจำนวนมาก
โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยผู้ว่าปิติแก้วสลับศรีเป็นประธานในพิธีนะครับ
ซึ่งประชาชนก็ได้ร่วมกันจุดเทียนแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ร่วมกันนำตะคันแล้วก็ตะคันเนี่ยนะฮะ

จากนั้นก็ได้ร่วมลอยกระทงตามวัฒนธรรมประเพณีที่งดงามนะครับ
ค่ะ ซึ่งจังหวัดสุโขทัยก็ถือว่าเป็นต้นแบบนะคะ

เป็นหนึ่งในจุดที่อยู่ในปฏิทินของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ใช่ครับแต่ปีนี้ก็งดการแสดงแสงสีเสียง
แล้วก็งดจัดการประกวดนางนพมาศด้วยนะครับ ใช่ค่ะ
มาดูกันที่ภาคอีสานนะคะที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ

ประชาชนทยอยออกไปลอยกระทงพื้นที่ต่าง
โดยเฉพาะบริเวณสวนสาธารณะสระน้ำวัดจุมพลในอำเภอเมือง
นะคะ ทางจังหวัดก็ใช้จัดงานประเพณีลอยกระทงประจำทุกปีค่ะ
ปีนี้จัดงานแบบเรียบง่ายนะคะ
แล้วก็งดจัดกิจกรรมรื่นเริงทุกชนิด
ขณะเดียวกันประชาชนที่มาลอยกระทง
ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างเรียบง่าย
ถ้ามองไปแล้วก็ลักษณะเหมือนโบราณจริงนะ
เพราะว่าไม่ได้มีเครื่องเสียงอะไรมาช่วยอยู่ในงานด้วยนะคะ
ก็ดูกระทงดูแสงเทียนแล้วก็ดูแสงจันทร์ไปด้วย
สวยนะฮะเมื่อวานนี้บรรยากาศดีนะครับ
ขณะเดียวกันนะคะที่ภาคใต้ที่จังหวัดสงขลาค่ะ
บรรยากาศของเทศกาลลอยกระทงที่ตลาดน้ำหนองแห

มีการจัดงานแบบเรียบง่ายเช่นกันค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าทำกระทงรูปแบบต่างสวยงามนะคะ
ราคาไม่แพงด้วยและที่สำคัญทำมาจากวัสดุธรรมชาติ

ใช่ค่ะทำมาจากขนมเป็นอาหารปลาไปด้วย
ซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชน

มีนักท่องเที่ยวจากมาเลเซียและสิงคโปร์มาร่วมลอยกระทงด้วย
ค่ะ ครับไปดูที่ยะลากันบ้างนะครับ
บรรยากาศงานลอยกระทงที่บริเวณริมคลองสวนสาธารณะ
สวนศรีเมืองเทศบาลเมืองยาลานะครับ
ประชาชนจำนวนมากก็เดินทางไปร่วมงานลอยกระทง

แต่เห็นปล่อยกระทงกันแบบแปลกนะเป็นสไลเดอร์
เพราะว่าตอนนี้นะฮะทางเทศบาลเอง
เขาจัดทำสไลเดอร์ปล่อยกระทงเนื่องจากอะไรรู้ไหมคุณ
เนื่องจากระดับน้ำในแม่น้ำตาปีลดต่ำลงเห็นไหมครับ
ตลิ่งก็เลยสูงดังนั้นก็เพื่อเป็นการป้องกัน
เรื่องของความปลอดภัยอันตรายต่างเนี่ยนะครับ
ก็เลยจัดทำเป็นสไลเดอร์ให้ประชาชนได้ปล่อยกระทง

ส่วนนี้น่าจะเป็นคู่รัก
อันนี้คู่เพื่อนอันนี้สามีภรรยานะครับ
นี่เจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยกันอย่างเต็มที่นะครับ
ก็เมื่อวานนี้เทศบาลได้ปล่อยกระทงที่ทำจากกะลามะพร้าว
จำนวน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิ้นลงสู่แม่น้ำอย่างสวยงามด้วย